ตามคดีเสียหลอดกันหน่อยนะคะสำหรับเสียที่มีฟาร์มไก่ชน
เลี้ยงแพ้ฟาร์มเลี้ยงปลาที่ถูกยิงเสียชีวิตตั้งแต่
ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยมีลูกจ้างเขาบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์
ว่ามีเพื่อนของเสียหลอดสองคนมาแล้วก็เห็นว่าเสียหลอดถูกเพื่อนสองคนได้ยิง
แล้วก็วิ่งหนีขึ้นรถไปเสียหลอดชื่อจริงคือนายสุรเดชมัธราชอายุสี่สิบเอ็ดปีนะคะ
ล่าสุดค่ะทางลูกจ้างที่เป็นพยานคนเดียวในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย
ถูกเรียกตัวมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะคะเขายืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยว่า
เขาจำหน้าคนร้ายทั้งสองคนได้แม่นมากถ้าเจออีกครั้งชี้ตัวได้แน่นอน
โดยตอนแรกเนี่ยเขาเขาบอกว่ารถที่เห็นคนร้ายขับมาที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยเป็นรถกระบะ
แต่ปรากฏว่าตรวจสอบลึกลงไปแล้วเนี่ยเป็นรถอเนกประสงค์มิตซูบิชิสีบรอนทอง
เลขทะเบียนที่เขาจำได้คือหกเก้าแปดหกนะคะเขาบอกว่าตอนนี้เขากลัวมาก
แล้วก็ไม่กล้ากลับไปทำงานที่ฟาร์มเลยก็ต้องไปขออาศัยอยู่บ้านญาติเพื่อความปลอดภัยก่อน
พันตำรวจเอกอมรศรีธุนโยธินรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี
ก็เปิดเผยความคืบหน้าสั้นๆนะคะว่าตอนนี้เตรียมรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็คาดว่าน่าจะออกหมายจับคนร้ายภายในไม่เกินวันสองวันนี้ค่ะ
แล้วก็เบื้องต้นมีการสอบปากคำพยานบุคคลไปประมาณ สี่ถึงห้า ปากแล้ว
ว่าคนร้ายน่าจะใช้ปืนลูกซองสั้นเป็นอาวุธส่วนปมสังหารคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
ชู้สาวหรือไม่ก็ยาเสพติดนะคะ ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปยังผู้กำกับการสภ.หนองโดน
เจ้าของคดีอีกครั้งนึงว่าเบาะแสคนร้ายเป็นยังไงบ้าง
บอกว่ารู้แล้วล่ะแต่ยังเปิดเผยไม่ได้ค่ะ
เบื้องต้นนะคะแนวทางการสืบสวนบอกว่า
คนร้ายหนึ่งในสองเนี่ยเป็นคนที่รู้จักกับเสียหลอดผู้ตายเป็นอย่างดี
ส่วนอีกรายเนี่ยทางพยานปากสำคัญก็คือ

สำเนียงดูเหมือนไม่ใช่คนไทยน่าจะเป็นคนต่างด้าว
เรื่องต้นคิดว่าคนร้ายทั้งสองคนยังคงหลบหนีอยู่ภายในประเทศนะคะ
ชุดสืบสวนกำลังกระจายกำลังออกตามล่าตัวมาแล้วค่ะ